ถึงเรื่องการล่าตัวมือยิงคู่อริต่างสถาบันแล้วกระสุนเนี่ยมันไปโดนลูกหลง
ก็คือไปโดนครูเจี๊ยบจนเสียชีวิตเนี่ยคุณผู้ชมตอนนี้ยังตามตัวไม่ได้
แต่แต่มีความคืบหน้านะพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็ง
ตำรวจได้ ดี เอ็น เอ ของมือยิงมาแล้วครับ แล้วเดี๋ยวจะเอาไปเปรียบเทียบกับประวัติอาชญากร ค่ะ
โดยเมื่อวานนี้ที่กองบัญชาการตำรวจนครบาลเขามีประชุมกันด้วย
โดยสอง เอ่อ สองรองผบตรครับอย่างพลตำรวจเอกกิตรัฐพันเพชรและพลตำรวจเอกธนาชูวงศ์เรียกประชุมเลย
แล้วก็กำชับการแก้ไขปัญหานักเรียนทะเลาะวิวาท
แล้วพลตำรวจเอกธนาก็ให้สัมภาษณ์ด้วยว่าตอนนี้ตำรวจเร่งสืบสวนสอบสวนแล้วก็มีข่าวดี
และกำลังรวบรวมพยาหลักฐานที่ได้เอาไปเปรียบเทียบในประวัติอาชญากร
ขอให้ประชาชนมั่นใจเลยว่าตำรวจจับได้แน่
ในการสืบสวนก็พอรู้กลุ่มผู้ต้องสงสัย นะครับ
ครับ ถึงถึงขั้นที่จะมีการออกหมายจับ

ครับก็กำลัง
รวบรวมอยู่ครับ เพื่อให้ความเป็นธรรมกับทุกคน
ตัดสลับมาดูบรรยากาศงานศพของครูเจี๊ยบครับคุณผู้ชมฮะ
จัดขึ้นในสาระอเนกประสงค์บ้านแม่พระประจักษ์
ในอำเภอสองพี่น้องที่สุพรรณบุรี
เมื่อวานนี้เป็นพิธีมิซาไว้อะไรเป็นครั้งสุดท้ายครับ
ก่อนจะเคลื่อนร่างของครูเจี๊ยบไปทำพิธีฝังที่สุสาน
ทางครอบครัวชาวบ้านรวมไปถึงนักเรียน
ธีกันเยอะเลยครับ แล้วก็ คนในครอบครัว แล้วก็ลูกศิษย์เนี่ย
ก็เอาเสื้อผ้าเอาตุ๊กตามี
เอารองเท้าผ้าใบใส่ไปในกล่องด้วยไปในโลงนะฮะ
ใส่ไปในโลงที่บาทหลวง ทำพิธีตอกหมุดฝาโลง
และช่วยยกโลงบรรจุร่างขึ้นท้ายรถ
เพื่อเคลื่อนไปทำพิธีมิสาปลงศพครับ
โดยนักเรียนเนี่ยต่างก็บอกกันว่า

นักเรียนคนไหนทำผิดเนี่ยเต็มที่ก็แค่ตักเตือน
อย่าเพิ่งคิดว่าทำไม่ได้ ให้ลองดูก่อน อืม
เวลาที่ครูเจี๊ยบสอนนักเรียนนะฮะ
แม่ครูเจี๊ยบครับอย่างคุณแม่มณีบอกว่าเรื่องคดีเนี่ย
แม่ไม่ขอตอบแล้วกันปล่อยให้ตำรวจทำงานไป
ก็หวังว่าจะตามจับไม่ได้แหละไอ้คนยิงเนี่ย
ส่วนทางพิธีแม่เองก็ได้บอกดวงวิญญาณของลูกแล้วว่า

ขอให้ไปสู่สวรรค์ที่ดี
ซึ่งลูกสาวก็มาเข้าฝันบอกแม่ด้วยว่า
แม่หนูมาให้แม่ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วนะ

จากนี้จะไม่ไปไหน

อีกสี่ แม่อย่าเพิ่งเป็นไรไปนะอยู่ให้ได้ร้อยปีเลยนะ
เขาทำงานมายี่สิบเจ็ดปีเขาไม่เคยให้รางวัลตัวเองเลย
เกิดอีกสิบชาติก็ไม่ไม่เจอหรอกลูกแบบนี้
นอกจากนี้คุณผู้ชมมีผู้ใหญ่ใจดีสองท่านนะครับติดต่อให้ความช่วยเหลือด้วย
โอนเงินให้กับคุณแม่มณีเนี่ยแล้วก็ครอบครัวเดือนละ แปดพัน บาท
แล้วก็จะส่งให้หลานชายเรียนจนจบปริญญาตรี
ก็น่าจะทำให้ครอบครัวนั้น มีสถานะแล้วก็มีสถานการณ์ที่ดีขึ้นด้วย
ส่วนแฟนหนุ่มของครูเจี๊ยบบอกว่ายังไม่ชินกับการใช้ชีวิตคนเดียวเลย
แต่ก่อนเวลากลับมาห้องก็จะเจอครูเจี๊ยบนี่แหละคนเป็นแฟน
แต่ตอนนี้ไม่มีอีกแล้วเรื่องที่เกิดขึ้นมันเร็วมากไม่ทันตั้งตัวครับ
ส่วนเรื่องคดีก็รอตำรวจตามจับกลุ่มคนก่อเหตุมาให้ได้ครับ
คนก่อเหตุหรือคนร้ายเพิ่มเติมข้อมูลนิดนึง
ตำรวจบอกว่าพฤติกรรมพฤติการลักษณะเป็นอะไรรู้ไหม

ทำเป็นขั้นเป็นตอน เฮ้ยไปดูตรงจุดไหนที่จะก่อเหตุ ครับ
ไปดูในจุดพักที่จะหนี
มันทำแบบนี้มันเป็นขบวนการแล้ว
คือเล็งหวังผลสังหารเลยนะ
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับข้อมูลนะฮะที่น่ากลัวมากนะครับ